อย่างที่บอกว่ามีคนไปร้องเรียนกระทรวงการคลังแทบทุกวันนะคะ
แล้วก็ไปจำนวนเยอะด้วยแม้ว่ากระทรวงการคลังจะบอกว่าเอออย่ามาเลย
เพราะว่ามาแล้วเราก็ช่วยอะไรไม่ได้ตอบคำถามอะไรไม่ได้
สุดท้ายค่ะในเมื่อแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าประชาชนเขาอยากได้คำตอบ
กระทรวงการคลังเลยตัดสินใจตั้งโต๊ะรับร้องเรียนนะคะ
เป็นโต๊ะรับร้องเรียนให้ชาวบ้านมารับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท

แล้วก็แกปีนรั้วกระทรวงการคลังเลยค่ะพยายามทวงถามว่าเมื่อไหร่แกจะได้เงิน
แกรอมา สามสิบสอง วันแล้วแกนั่งนับนับนิ้วทุกวันเลยเนี่ย

รถแกโดนยึดไปแล้วไม่มีเงินจะเลี้ยงดูชีวิตตัวเองแล้ว
ไม่มีเงินจะซื้อนมผงให้แม่ที่พิการแล้ว
สุดท้ายแกทั้งปีนรั้วทั้งตะโกนโวยวายจนเป็นลมล้มพับไปเลยค่ะ

พี่เป๊กจากทิพย์ใจจินดา เป็นนายเวรของพจน์วชิจินดาครับ กลางกันนะครับพจน์จินดา
นี่คือนายพงพิชาญธนาธิรพงศ์นะคะอายุห้าสิบเจ็ดปีเขาบอกว่า
เมื่อเช้าเนี่ยมีเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังโทรหาเขาเป็นการส่วนตัวบอกว่าเขาจะได้เงิน
แต่เขาไม่เชื่อเขาก็เลยมาที่กระทรวงการคลังด้วยตัวเองเขาบอกเขาเนี่ย
เขารอมาสามสิบสองวันแล้วอะ
ที่ผ่านมาก็พยายามเดินทางมาเรียกร้องหลายต่อหลายครั้ง
จนตอนนี้เขารอไม่ได้อีกแล้วเขาทนไม่ไหวแล้วค่ะ
เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่ารถแท็กซี่เท่าแก่ยึดรถไปแล้ว
ไม่มีเงินไปซื้อนมผงให้แม่ที่พิการกินด้วย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เอาเลขบัตรประชาชนเข้าไปตรวจสอบ
เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันให้นะคะ
ซึ่งสถานะก็คือรอรับเงินอยู่ก็คือได้เงินเยียวยาแหละ
แต่อยู่ระหว่างการโอนเงิน ซึ่งคุณลุงคนนี้เขาบอกว่า โอ้
ให้เขาวันนี้ได้ไหมเขารอไม่ไหวแล้ว
เขารอมาสามสิบสองวันแล้วให้รอต่อไปอีกคือเขาจะตายแล้ว
ขอให้โอนภายในวันนี้แล้วก็เนี่ยค่ะตะโกนเรียกร้อง
แล้วก็พยายามจะเข้าไปในกระทรวงให้ได้
จนกระทั่งเหนื่อยแล้วก็เป็นลมล้มพับไปเลยนะคะ

ก็เลยต้องเข้ามาปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็นำตัวแกส่งโรงพยาบาลนะคะ
นอกจากนี้ก็มีผู้เรียกร้องอีกกลุ่มนึงถือป้าย
เขียนข้อความอย่างที่เห็นเลยจะให้ตายอีกกี่คนถึงจะได้เงิน
หรือจะต้องมีคนฆ่าตัวตายอีกเท่าไหร่
เพื่อสังเวยความไม่เอาไหนของรัฐบาลนี้ แรงเหมือนกันนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาอยากให้รัฐบาลใช้มาตรการดูแลแบบถ้วนหน้าให้ครอบคลุม
ไม่ใช่มาเลือกว่าคนนี้ได้สิทธิ์คนนี้ไม่ได้แบบนี้
ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่กระทรวงการคลังตั้งโต๊ะทั้งหมด ห้า โต๊ะ
ในการรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็แจกบัตรคิวให้มีการยืนเว้นระยะห่างกัน
แต่คนมารอกันแต่เช้าแล้วมากันเยอะมากค่ะ
มันก็เลยเว้นไม่ได้ค่ะไอ้ระยะห่างที่ว่า
เพราะว่าคนแน่นเกินสถานที่มันก็มีจำกัดด้วยนะคะ
บางคนเขาบอกว่าเขาทิ้งเวลาทำมาหากินเลยนะ
เพื่อมารอฟังคำตอบมาหาคำตอบจากเจ้าหน้าที่
หนึ่งในนั้นก็มีเนี่ยค่ะคุณป้าแม่ค้าวัยเจ็ดสิบปี
บอกขายของแทบไม่ได้ไม่มีเงินกินเงินใช้แล้ว
เพื่อนบ้านก็เลยพามาด้วยกัน
เพื่อนบ้านพามาค่ะเขาสงสารว่าขาแล้วก็ไม่ดีขายของก็เททิ้งทุกวันเลยทุนแล้วก็ไม่มีไหนจะค่าเช่าบ้านอีกเราต้องกินต้องใช้อีก แฟนก็อายุตั้งเก้าสิบเอ็ดแล้วอยู่สองพัทยาอย่างเงี้ยเราไม่มี
เราก็อยากเห็นเพื่อนบ้านได้เราก็อยากได้มั่งอย่างเงี้ย ขอความช่วยเหลือจากเขาให้เขาช่วยเราอะ
ว่าจะช่วยทางไหนได้ให้ได้ตรงนี้อะไรอย่างนี้

กระทรวงการคลังเขาจะมีการตั้งโต๊ะรับร้องเรียนแบบนี้นะคะ
ก็ตามเวลาราชการนะคะวันนี้ก็เนี่ย
อีกแป๊บหนึ่งสี่โมงครึ่งเขาก็จะปิดโต๊ะรับร้องเรียนกันแล้วนะคะ
ยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าคนกลุ่มนี้กลุ่มที่ไม่ได้แล้วไปร้องเรียนกันเนี่ย
จะได้ไหมจะทำอย่างไรจะเยียวยาเพิ่มเติมไหมหลักเกณฑ์คนกลุ่มนี้ยังไม่ชัด
เพราะว่ามันก็ปิดลงทะเบียนไปแล้ว
ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปนะฮะ